คุณผู้ชมไปดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก่อนก็แล้วกันนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบครายงานสถานการณ์วันนี้นะคะ
เรามีผู้ป่วยรายใหม่อย่างที่บอกเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานค่ะ

ส่วนใหญ่มาจากระบบเฝ้าระวังในโรงพยาบาลนะคะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด ราย
แล้วก็การค้นหาเชิงรุกในชุมชนอีกหนึ่งร้อยสิบสามราย
ส่วนผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศมีแค่สองราย
น่าเศร้าที่วันนี้เรามีผู้เสียชีวิตเพิ่มถึงสี่ศพด้วยกันนะคะ
เสียชีวิตสะสมหนึ่งร้อยแปดศพแล้ว
แล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของเราตอนนี้ก็คือ สี่หมื่นห้าพัน กว่ารายแล้วค่ะ

สำหรับรายที่หนึ่งร้อยห้าเป็นผู้หญิงไทยอายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นชาวกรุงเทพนะคะ
เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็มีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูงกับไทรอยด์ค่ะ
ตรวจพบเชื้อวันที่สามเมษายนแต่ไม่มีอาการ
เริ่มมีอาการจริงเนี่ยคือ สิบสอง เมษายน แล้วก็เสียชีวิต ห้า วันให้หลังคือ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ
ส่วนรายที่หนึ่งร้อยหกเป็นผู้ชายไทยอายุเจ็ดสิบแปดปีมีอาชีพค้าขาย
มีโรคประจำตัวคือเบาหวานกับความดันโลหิตสูงค่ะ
เริ่มมีอาการ สิบเอ็ด เมษายน ตรวจพบเชื้อ สิบห้า เมษายน แล้วก็เสียชีวิต สิบเก้า เมษายนนะคะ
รายที่หนึ่งร้อยเจ็ดเป็นผู้หญิงชาวอินเดียอายุแปดสิบหกปีคนนี้ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงเหมือนกัน
มีโรคประจำตัวคือไทรอยด์นะคะ ตรวจพบเชื้อคือ สิบแปด เมษายนและเสียชีวิตในวันนั้นเลยค่ะ
ส่วนรายที่หนึ่งร้อยแปดค่ะเป็นชายไทยอายุสามสิบปีเป็นคนกรุงเทพ
มีประวัติเป็นโรคอ้วนนะคะแล้วก็มีประวัติไปเที่ยวสถานที่เสี่ยงคือสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
เริ่มมีอาการ สี่ เมษายน ตรวจพบเชื้อเนี่ย เก้า เมษายน
แล้วต่อมามีอาการปอดอักเสบรุนแรงแล้วก็เสียชีวิต สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ก็วันนี้มีการนอกจากจะประชุมเรื่องของสวบคแล้วเนี่ย
ก็มีการประชุมเรื่องมาตรการเราชนะด้วยนะคะ

เงินช่วยเหลือเยียวยาโครงการเราชนะ เจ็ดพัน บาท
โดยขยายกลุ่มเป้าหมายจากเดิม สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน
เพิ่มมาอีก สองจุดสี่ ล้านคน
กรอบวงเงินเพิ่มขึ้น สามพันสี่สิบสอง ล้านบาทนะคะ
แล้วก็ขยายระยะเวลาใช้จ่ายไปจนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้

มากน้อยเพียงใดและในโครงการใดบ้าง

ว่ารัฐบาลเรามีงบประมาณอยู่แค่ไหนอย่างไรนะครับ
เราไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณยังไงก็ต้องจัดหาให้จนได้นั่นแหละ
นายกออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องของวัคซีนด้วยนะคะ
โดยบอกว่ารัฐบาลไม่ได้เคยปิดกั้นเรื่องการจัดซื้อวัคซีนทางเลือกของภาคเอกชนนะ
เพราะว่าช่วงหลังก็มีคำถามทวงถามขึ้นมาเยอะว่า
ทำไมไม่ยอมให้เอกชนนำเข้าวัคซีนเองสักที

คนจะได้ฉีดวัคซีนได้เร็วขึ้นแล้วก็เยอะขึ้น
เรื่องนี้นายกบอกว่าก็มีการตั้งคณะกรรมการนำเข้าวัคซีนโดยเร็วที่สุดแล้ว

ไม่ใช่บอกว่าอ๋อทำเลยแล้วมันจะได้เลย
ในเรื่องของการที่เอกชนจะนำเข้าเอง
เพราะผู้ผลิตวัคซีนจากต่างประเทศ
ก็ต้องขออนุญาตรัฐบาลเหมือนกัน
โดยนายกยืนยันนะคะว่าการจัดซื้อวัคซีนของไทยในช่วงแรก

เพราะว่าการจัดซื้อวัคซีนในภาวะฉุกเฉินเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการจัดซื้อยาทั่วไปนะคะ
ผู้ผลิตของบริษัทเอกชนเนี่ยจะไม่รับผิดชอบถ้าหากว่าเกิดผลข้างเคียงขึ้น
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยต้องเป็นผู้จัดหาเองในระยะแรกก่อน
โดยเป็นการติดต่อจัดหาวัคซีนแบบรัฐบาลต่อรัฐบาล
เพื่อจะนำไปฉีดให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุดตามโคต้าที่มีอยู่ในทุกจังหวัด
แล้วก็เตรียมจัดหาวัคซีนสำรองกันเอาไว้ด้วยนะคะ